ถึงบอกว่าอย่าชะล่าใจแล้วกาดอย่าตก
เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.
มีการแถลงนะคะพบผู้ป่วยรายใหม่
สำหรับประเทศไทย สาม ราย

แต่ประเด็นที่น่าสนใจและสำคัญดอกจันทร์เอาไว้เลยนะคะ

พบว่าเป็นผู้ป่วยรายใหม่ที่ไปติดเชื้อจากแหล่งชุมชนอีกครั้งแล้วนะคะ
แปลว่าอะไรแปลว่าหลังจากที่เราปลดล็อก
ระยะที่หนึ่งระยะที่สองเราหย่อนยานกันมากขึ้นใช่ไหม
เราก็เลยไปพบเชื้อแล้วไปติดเชื้อในแหล่งชุมชนนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูหน่อยนะคะว่า
หนึ่งในสามรายที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่แล้วไปติดเชื้อในแหล่งชุมชนเป็นใคร
เป็นชายอายุเจ็ดสิบสองปีมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานมะเร็งที่ปอด
รักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แล้วผู้ชายคนนี้คุณตาท่านนี้ค่ะ
มีประวัติไปตัดผมที่ร้าน
คุณผู้ชมฟังไว้นะคะที่ร้านแถวประชาชื่น
ใครไปตัดผมแถวนั้นท่านไปรายงานตัวนะคะท่านไปตรวจนะคะ
ต่อมาในวันที่สิบแปดพฤษภาคม
คุณตาท่านนี้มีอาการเป็นไข้ไอเจ็บคอ
ก็เลยไปตรวจไปรักษาแล้วที่สุดก็พบว่าเป็นโรคโควิดสิบเก้าค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะเมื่อวานนี้
ผู้ป่วยที่รักษาตัวหายกลับบ้านได้แล้ว
เพิ่มอีกเก้ารายแต่ก็ยังดีหน่อยเอาล่ะในข่าวร้ายว่าพบผู้ป่วยรายใหม่สามราย
ก็ยังมีข่าวดีประเทศไทยยังคงสตาร์ฟไว้ได้นะคะ
สำหรับผู้เสียชีวิตคือ ห้าสิบหก รายเพราะเมื่อวานนี้
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมค่ะ
สรุปเบ็ดเสร็จตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยนะคะ
กับสามสิบเจ็ดรายรักษาตัวหายกลับบ้านได้แล้ว สองพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
แล้วก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แปดสิบสี่ รายด้วยกันค่ะ
เมื่อวานนี้คุณหมอทวีสินค่ะโฆษกสบค พูดประเด็นน่าสนใจบอกว่า
จากกรณีที่ทีมสอบสวนโรคลงพื้นที่ไปก็ต้องตามหาแล้วค่ะว่าใครบ้าง
ที่ไปใช้บริการที่ร้านตัดผมเดียวกับคุณตาอายุ เจ็ดสิบสอง ปีที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่
ไปใช้บริการบ้างก็ต้องไปเสาะหายอมรับว่าก็ไม่ง่ายที่จะไปหา
แต่ถ้าเกิดว่าร้านตัดผมไปลงทะเบียนใช้บริการแพลตฟอร์มไทยชนะ
หลายพื้นที่เนี่ยใช้นะคะแพลตฟอร์มไทยชนะก็คือ
ไปใช้พื้นที่ไหนก็ต้องมีการเช็คอินออกจากพื้นที่นั้นก็ต้องมีการเช็คเอาท์
ถ้าเกิดว่าร้านตัดผมที่คุณตาที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่เนี่ย
ใช้บริการมีแพลตฟอร์มนี้ก็ไม่ยากที่จะตามตัวนะคะว่าใครไปใช้บริการบ้าง
เมื่อวานนี้ค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ก็มีการประชุมกับหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขภาคเอกชน
ประเมินกันทุกมิติทั้งเรื่องของความมั่นคง
แต่เอาเรื่องของสาธารณสุขเป็นที่ตั้ง
ที่ประชุมเมื่อวานนี้มีมตินะคะ
ขยายพรกรฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือน
นั่นแปลว่าพรกรฉุกเฉินจะไปสิ้นสุดคือ สามสิบ มิถุนายน
แต่ยังไม่ประกาศใช้นะครับคุณผู้ชม
มติของที่ประชุมของสมชต้องเข้าสู่ที่ประชุมสบค.
และเข้าสู่ที่ประชุมคอรมออังคารหน้าก็คือ ยี่สิบหก พฤษภาคม
ถ้าเกิดว่าออกจากคอรมอลมาแล้ว
นั่นแปลว่านั่นแหละค่ะเป็นกฎหมายบังคับใช้ต่อนะคะ
เพื่อรองรับการผ่อนคลายระยะที่สามแล้วก็ระยะที่สี่ค่ะ
สัปดาห์หน้านะคะคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่ที่ประชุมสมช.

เรื่องของ การลดเวลาเคอร์ฟิลล์
ถ้าเกิดว่าไปประกาศใช้พรกรฉุกเฉินต่อ
แต่เรื่องของเคอร์ฟิลล์จะมีการลดเวลาลง

ตอนก่อนที่จะคลายล็อกก๊อกหนึ่งเนี่ยเคอร์ฟิล
ระยะเวลาเคอร์ฟิลล์คือสี่ทุ่มจนถึงตีสี่ถูกไหม
พอคลายล็อกก๊อกที่สองก็คือห้าทุ่มจนถึงตีสี่

ล็อกก๊อกที่สามอาจจะเป็นเที่ยงคืนถึงตีสี่หรือเปล่า

เดี๋ยวรอที่ประชุมสัปดาห์หน้านะคะ